ไปดูอีกคนนึงแล้วกันนะคะแฟนคลับคิดถึงเหมือนกัน
นานทีช่วงโควิดเนี่ยแกก็หายไปเลยค่ะเพราะว่าไม่ได้ออกงาน
ล่าสุดเจอกันในคิดถึงคิดถึงนะคะ
นับหนึ่งถึงเจ็ดเพื่อชีวิตคนนับล้าน
จัดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาค่ะ
มอบให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลนที่ร่วมโครงการ สี่สิบสาม โรงพยาบาล
โดยภายในงานค่ะมีบรรดาสื่อมวลชนหลายสำนักเลย
ปักหลักเลยนะมาเฝ้าตามข่าวรอสัมภาษณ์พี่ตูน
ถึงเรื่องงานแต่งงานงานวิวานี่แหละค่ะ
แล้วก็เรื่องที่ควงสาวก้อยรัชวินนะว่าที่ภรรยาคนสวยไปสวีทที่ทะเลค่ะ
แต่กองทัพสื่อต้องผิดหวังกันเป็นแถวเลย
เพราะพอพี่ตูนนะคะกล่าวบนเวทีเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว

มีงานต่อมีธุระด่วน ไม่เป็นไรค่ะพี่เดี๋ยวหนูเอาไว้รอโอกาสหน้านะคะเดี๋ยวคุยกัน
ก็อยากจะช่วยพี่ๆทุกคนครับผมขอบพระคุณอีกครั้งครับ โอ้ก็ต้องตั้งตั้งใจฟังพี่ตูนพูดเพราะพี่ตูนพูดเบานิดนึงนะคะเออแต่น่ารักดี